เราจะใช้น้ำปูนใสนะครับ เทเข้าไปบนปุ๋ย
แล้วถ้าเกิดว่าเราได้กลิ่นแอมโมเนียเนี่ย ก็คือปุ๋ยแท้ครับ
แต่ถ้าเกิดไม่ได้กลิ่นอะไรเลย ก็คือปุ๋ยปลอม

หน้าแตกกันไปเลยดิอยู่ดีๆก็มาหาว่าอ้วกขายปุ๋ยปลอมเจ๊

ไอ้ต้อมมันบอกฉันหมดแล้วว่ามันช่วยเถ้าแก่ขาย
ถ้าไม่ใช่ของเท่าแก่แล้วจะเป็นของใครได้ อ้าว

ว่าเป็นของจริงอะมีกลิ่นแอมโมเนียด้วยใช่ไหมเจ๊

ยังไงเราก็ต้องหาทางเปิดโปงเถ้าแก่เฮงได้แน่ๆ

ก็ถ้าไม่ท้อแล้วทำไมทำหน้าเป็นแมวหงอยอย่างนั้นอะ

ก็ห่วงแบบคนร่วมหัวจมท้าย
กับภารกิจเปิดโปงคนชั่วด้วยกันไง

คิดจะเล่นงานเท่าแก่เฮงงั้นเหรอ ฝัน

ก็ตกงานนะเว้ย เออเออ เรื่องผิด

ลาออกจากงานแล้วกลับบ้านนอกของมันไป
น้องปอยจะได้เป็นของกูแต่เพียงผู้เดียว
พี่ปอยเป็นของพี่จนถึงเมื่อไหร่วะ

ไปไปไป มาเลยมาเลย หัวหน้า ปล่อยได้แล้วพวกมันไปกันหมดแล้ว

ผมว่าเรารีบไปดีกว่านะครับ

ปอยจะได้ภูมิใจในตัวต้อมไง
แกหาเงินเองได้ฉันก็ภูมิใจ

ไม่ใช่รวยจากการโกงคนอื่นแบบนี้
ปอยปอยอย่าโกรธต้อมเลยนะน

ที่หน้าตาดีทั้งหลายนะครับ

มารวมกลุ่มเกษตรบ้านทุ่งตุ้งแช่

ถ้าใครสนใจนะครับ ทุกคนสามารถ add ไลน์ตรงนี้นะครับ
เพื่อจะมีการประชุมหรือมีกิจกรรมใน
ก็เราจะคุยกันในกรุ๊ปไลน์นะครับ
หัวหน้าต้องแรงอีก
เพื่อการรวมกลุ่มเกษตรบ้านทุ่งตุ้งแช่ของเราไง

เพื่อการรวมกลุ่มเกษตรบ้านทุ่งตุ้งแช่ของเรา เออมา
ไม่ใช่ เป็นเจ้ากรรมหรือนายเวรที่ว่าไม่ชอบมองที่ว่าเอา

มันเรื่องจริงใช่ไหม
ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นและอย่างนั้นอย่างนั้น ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉันและอย่างฉันอย่างฉัน จะเอาอย่างนี้จะเอาอย่าง นั้น ดูแล้ว คงไม่รอดคู่ฟัดคู่กันไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นการเกษตรมาสู้ ตู้แช่ของเรา
ช้างจะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างนั้น ดู แล้วคงไม่รอดเพราะเราคู่กัน เอ้า โอ้โหหัวหน้าสุดยอดเลย สวัสดีค่ะ

อ้าว แล้วหนูรู้จักหัวหน้าดอนด้วยเหรอ?
รู้จักค่ะ รู้จักดีด้วยค่ะ
เฮ้ย มีบริษัทที่กรุงเทพ

ใบตองอีกแล้ว จะเอายังไงฮะคำก็ใบตองสองคำก็ใบตอง
ถ้าชอบนะก็ไปอยู่ด้วยกันเลยไป

ทุกคนเอาแต่รักใบตอง ดอนบ้านดอย ตอยบ้านทุ่ง